ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันก่อน
เวลาจะไปจับกลุ่มคนร้ายที่ลักลอบขนยาเสพติดหรือว่าขายยาเสพติด
มักจะมีการปะทะกันเสมอเลย

เป็นเหตุการณ์การยิงระหว่างชุดปราบรามยาเสพติดสภ.เมืองเชียงใหม่กับนักค้ายารายย่อย
ซึ่งหลังจากที่เกิดการยิงต่อสู้กันนะคะพ่อค้าก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากซอยทางเข้าวัดบ้านน้อยหมู่ที่สิบตำบลสันกำแพง

หลังจากเจ้าหน้าที่ล่อซื้อยาบ้าสิบเมตรค่ะ
จากนายกริจ ตรุรงสุภาชีหรือว่าแจ็ค
ขณะแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายแจ็คเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์หลบหนีนะคะ
ชักอาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ยิงสวนกลับมาค่ะกระสุนถูกนายแจ็คที่น่องด้านขวาได้รับบาดเจ็บ
และรถก็เลยฉลับเสียหลักล้มลงก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปควบคุมตัวในแจ็คไว้ได้นะคะ
พอไปตรวจค้นกระเป๋าสะพายของนายแจ็คพบยาบ้าสามถุงค่ะ
แต่ว่าตำรวจก็ต้องนำตัวในแจ๊คส่งโรงพยาบาลเพราะว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไปส่งที่โรงพยาบาลสรรกำแพงแล้วก็ส่งตัวไปต่อรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิง
และตำรวจเจ้าของท้องที่ก็ได้อายัดตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ